กลับมาสนุกสนานกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับก่อนที่จะไปติดตามข่าวสารกันนะอย่าลืมช่องทางไลน์ของเรานะครับไลน์มาพูดคุยผ่านหน้าจอสดๆกันได้นะครับวันนี้พูดถึงเรื่องของวันอาทิตย์คุณผู้ชมทำอะไรกันอยู่ ใช่กิจกรรมที่คุณผู้ชมทำวันอาทิตย์คืออะไร วันนี้วันหยุดของหลายคนแน่นอนนะคะ อะ
หนึ่งในคำตอบนั้นก็อาจจะดูตลอดข่าวสุดสัปดาห์อยู่ก็ได้นะคะ
ก็ส่งกันเข้ามาพูดคุยกันแล้วนอกจากนั้นมีเรื่องของเพจด้วย

อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์นะนี่
เห็นไหมเพียบเลย
รักอาจจะทำให้คนตาบอดแต่ถ้ากินข้าวมันไก่ทอดจะอิ่มท้องคิดได้ยังไงก็ไม่รู้เนอะเออเอาแล้วนอกจากนี้นี่ผมเห็นนะมีน้องใบตองด้วยนี่ดูดิดูดินี่เขามีบรรยากาศด้วยนะใครที่เป็นแฟ

คนนี้แน่ๆเลยอะ อ่าติดตามกันติดตามกันนะครับไปกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ มีข้อมูล ข่าวสารในนั้นอีกต่างหากเอาล่ะในช่วงนี้นะครับฝนก็เทลงมาทั้งที่มันหน้าร้อนแบบนี้ ใช่ แล้ว เออมันก็จะย่างเข้าสู่
ช่วงของหน้าฝนแล้วนะบางทีก็เดี๋ยวร้อนเดี๋ยว
ฝนก็งงเหมือนกันนี่แหละแต่ว่าสิ่งที่ไม่งงเลยก็คือน้องอึงอ่างค่ะคุณผู้ชม
เขาก็ออกมาเริงรากกับสายฝนสิคะ

ก็ไปจับอึงมาขายสร้างรายได้เป็นกรอบ
เป็นกำเลยแบบนี้เต็มกระมังเลยทีเดียวนะคะ
ก็ต้องทำมาหากินกันไปตามฤดูการแบบนี้แหละ
พื้นที่อำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรชบูรณ์ค่ะตอนนี้ฝนเทลงมาอึ่ง
ก็ออกมาหากินกันมากมายนะคะชาวบ้านก็เลยพากัน
เตรียมวัสดุอุปกรณ์ต่างไปจับอึงจับกบจับเขียด
แต่ละตัวเนี่ยก็ส่งเสียงร้องหาคู่ผสมพันธุ์กันตามธรรมชาติเป็นจำนวนมากนะคะ
งานนี้ทำให้ชาวบ้านเขามีรายได้อย่างดีทีเดียวค่ะ
เราไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญนะคะก็คือนายสนุรัตน์อุทัยคำชาวบ้านอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์ล่ะค่ะ
พี่เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าทุกปีหลังจากฝนแรกเนี่ย
ชาวบ้านก็จะรีบพากันจัดเตรียมอุปกรณ์สำหรับใช้จับอึงจับกบจับเขียด อืม
ออกไปหามาทำเป็นอาหารรับประทานกันในครัวเรือนเพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่ายด้วย
แล้วส่วนหนึ่งนะคุณชนะก็จะนำมาแบ่งขายให้กับชุมชนแล้วก็ท้องตลาดเป็นการสร้างเสริมรายได้ด้วยนะคะ
แล้วก็นี่ตั้งวงล้อมกันรับประทานกันอย่างอร่อยกันเลยทีเดียวเป็นอาหารชั้นเลิศนะโปรตีนแน่นเลยนะ
เอาไปดูราคาขายกันหน่อยถ้าเกิดเอาปิ้งขายแบบนี้มันจะมีไข่มีอึ่งตัวที่มีไข่
ถ้ามีไข่เนี่ยไม้ละห้าสิบถ้าไม่มีไข่ไม้ละสามสิบบาท
แต่ถ้าอยากซื้อเยอะเป็นกิโลกรัมก็มีนะอย่างเช่นอึ่งโกรกหรืออึ่งข้างลายเนี่ย
กิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะแบบนี้คือแบบมีไข่นะ
ถ้าไม่มีไข่กิโลกรัมละร้อยเราก็ยกตัวอย่างกันไปนะคะ
หลายคนเชี่ยวชาญค่ะจับกบจับอึ่งได้สิบกิโลกรัมหนูบางคนเก่งมากเลยค่ะ
ได้สามสิบกิโลกรัมก็สร้างรายได้เฉลี่ยเนี่ยได้ถึง สามพัน บาทต่อวันเลยนะคะคุณค่ะ
แล้วแต่ความเชี่ยวชาญแล้วแต่ประสบการณ์นะครับ
ยิ่งเยอะประสบการณ์ยิ่งจับได้เยอะ
เออคุณชนะเคยจับกบไหม ดิฉันจับบ่อยมากเลยไม่เคยจับ ไม่กล้าจับเลย
สะดุดล้ม อ๋อนั่นมันหก หกกระดกกกล้ม
ก็ไปจับกบไง จับกบแล้วมันหกล้มอย่างนั้น
ไม่ใช่คนละจับกันนะฮะเอาล่ะคุณผู้ชมไปสนุกสนานกันต่อกับการแข่งขัน
แข่งกันกินสับปะรดโอ้โหรสชาติมันจะเป็นสับปะรดหรือเปล่า
เดี๋ยวพาไปดูนะครับอยู่ที่จังหวัดชนบุรี ที่ปลวกแดงครับ
ขออภัยขออภัยขออภัยที่ระยองใช่ไหมปลวกแดงอ่า
ขออภัยคุณผู้ชมไปที่จังหวัดระยองนะจ๊ะอ่า
ไปที่อำเภอปลวกแดงนะไปดูการแข่งขันวันสับปะรดหวานครั้งที่สิบห้าครับ
แข่งขันกันที่ไหนที่ว่าการอำเภอปลวกแดงนั่นเองก็เปิดให้มีการแข่งขันกินสับปะรดแล้วครับ
การแข่งขันกินสับปะรดนี่นะแบ่งกันเป็นสองประเภทมีประเภททีมชายและทีมหญิง
อืมต้องแบ่งเป็นเพศนะเพราะผู้ชายก็จะมีโอกาสมากกว่าใช่ไหม
กินเยอะกว่าไง นี่ก็มานั่งแข่งกันแบบนี้แหละครับ
กติกามารยาทนะครับก็คือต้องกินสับปะรดน้ำหนักประมาณหนึ่งกิโลกรัมให้หมดเลย
ทั้งเนื้อและน้ำ ที่บอกว่าน้ำเนี่ย น้ำในถาดนะ โอ้ ยังไง
คือกินเข้าไปแล้วน้ำมันหยดแมะอยู่ในถาดก็ต้องยกซดกินให้หมดเลย
โอ้วัดกันขนาดนั้นเลยนะ ถูกต้องครับเอาล่ะไปดูลีลาความสนุกสนานทั้งประเภทชายเดี่ยวและหญิงเดี่ยวกันเลยดีกว่า
ไม่มีใครยอมใครนะครับกินกันถวายชีวิตกัน
เลยทีเดียวแล้วก็ได้ผู้ชนะแล้วด้วยอย่างที่เห็น

คุ้มจริงชนะเลิศอันดับที่หนึ่งได้รางวัลไป หนึ่งพัน บาท
รางวัลที่สองก็แปดร้อยบาทรางวัลที่สาม หกร้อยบาท
ส่วนใครที่ไปไม่ถึงดวงดาวก็ได้รางวัลปลอบใจไปหนึ่งร้อยบาท

พออิ่มแล้วแหละกินทั้งลูกแล้ว
ความสนุกสนานนะครับคุณผู้ชมครับอยู่ที่จังหวัดระยองอำเภอปลวกแดง
ที่นั่นเขาก็มีสับปะรดหวานอร่อยรับประทานกันนะคะ
ก็เป็นการรณรงค์ส่งเสริมชักชวนกันมากินสับปะรดกันนั่นแหละ
ก็ที่ในพื้นที่นั้นนะครับเป็นพื้นที่ที่เขาปลูกสับปะรด
แล้วก็ทั้งขายส่งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วย
เห็นแบบนี้แล้วก็แบบอยากจะรับประทานเหมือนกันนะ

ร้อนวันพักผ่อนสบายเอาผลไม้มาหั่นกินหน้ารายการทีวีของเรามีความสุขที่สุด
ยอดเลยนะครับเอาล่ะคุณผู้ชมครับวันอาทิตย์ดีแบบนี้
ถ้าคุณผู้ชมยังนึกไม่ออกอยากจะพาครอบครัวไปทานร้านไหนดี
แนะนำที่นี่นะครับพาไปที่จังหวัดสมุทรสาคร

ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับไปกันเลยที่ร้านนี้
ผมไปลองชิมดูแล้วนะครับ
ในช่วงของตลอดกินจะพาไปที่ครัวลุงยาเจนเล้ง
โอ้โหร้านนี้นี่เขาบอกเลยว่าสุดยอดอร่อยมาก
ติดตามกันเลยในช่วงของ ตลอด กิน ตลอดกิ น สนับสนุนโดย
ตลอดกินทั่วถิ่นไทยนะครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่
จังหวัดสมุทรสาครมาพร้อมกับรถคู่ใจของผมคันนี้ครับ
มาถึงที่นี่ครับที่สารพันท้ายนรสิง
เดี๋ยวจะเข้าไปสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคล
ก่อนที่จะไปตามล่าหาความอร่อยกันในช่วงของตลอดกินครับ
มาถึงจังหวัดสมุทรสาครหลายท่านก็นิยมมาที่นี่แหละครับ
สารพันท้ายนรสิงผู้คนนิยมมาสักการะที่ศาลแห่งนี้
เพื่อขอความสมหวังในเรื่องหน้าที่การงาน
ซึ่งคนที่สมหวังก็นิยมนำรูปปั้นไก่ชนหรือไม้พายเรือมาแก้บนอีกด้วยครับ
เอาล่ะครับไปสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลเรียบร้อยแล้วนะครับ
สำหรับสารพันท้ายนรสิงห์ได้เวลาไปตามหาความอร่อยกันแล้ว
ไปพร้อมกับรถคู่ใจของผมกันเลย
เอาละครับคุณผู้ชมเดินทางมาถึงแล้วนะครับร้านครัวลุงยาเจ๊เล้งไปติดตามความอร่อยกันได้เลยครับ
ตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าแม่ เจ้าของร้านดีกว่า

วันนี้พูดถึงเรื่องของที่มาครัวลุงยานั้นมีที่มาที่ไปยังไงครับ
ป้าเป็นคนชอบทำอาหาร ครับ
แล้วพอดีพี่ชายของแฟนเนี่ยเขาชอบเขาทำร้านอยู่เดิมแล้ว แต่นี้แฟนเขาเสีย เขาก็เลยยกกิจการเนี่ยให้เราทำ อืม อืม แต่ตอน
แรกก็ไม่ได้ใช้ชื่อของป้าเล้งแต่ใช้ชื่อของลุงยา

เพราะว่าหลวงพ่อเป็นคนตั้งให้

เอาล่ะอย่างแรกนะครับแน่นอนเมนูแนะนำนะของที่ร้านนี้เมี่ยงปลากระพง
เอาละเมี่ยงปลากระพงนะครับถ้าจะทานเนี่ยต้องราดน้ำลงไปด้วยมันจะอยู่ข้างล่างหน่อยนะครับ
คุณผู้ชมครับเคี้ยวไปในรสชาติอร่อยกลมกล่อมมากน้ำเมี่ยงนี่นะรสชาติมันไม่ได้หวานเลี่ยนอะ แต่มันหวานหอม คือใช้น้ำตาลอะไรครับเนี่ย ค่ะ

เขามีการเคี่ยวอย่างดีกลมกล่อมพอดีรสชาติอร่อยมากเลยครับคุณผู้ชมครับ
ได้แล้วนี่ครับ ยำใบชะคราม
ผักชะครามนี่มันก็จะช่วยให้ละลายไขมันในเส้นเลือด แล้วก็ช่วยมีไอโอดีนอยู่ในตัว มันมีประโยชน์มากนะคะ

แกงส้มไข่ปลาริวกิว

ที่ร้านเราจะทำพริกแกงเอง

มันเหมาะมากเลยที่จะทานคู่กับข้าวสวยร้อนนะ
เดินทางมายากไหมเอ่ยถ้ามาจากกรุงเทพ
ถ้ามาจากกรุงเทพให้เข้าเลี้ยวเข้าซอยเข้าพระรามสอง
วัดพันท้ายนรสิงห์จากปากซอยเข้ามาถึงศาลพันท้ายก็ประมาณ แปดถึงเก้า กิโล

ตามนี้นะคุณผู้ชมนะต้องขอขอบคุณป้าเล้งมากเลยนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับที่ให้โอกาสกับช่วง
ตลอดกินในรายการตลอดข่าวนะครับ
สำหรับสัปดาห์หน้านะครับในช่วงของตลอดกิน
เราจะไปกันที่ไหนนั้นติดตามกันได้นะครับ
เดี๋ยวผมจะพาไปพร้อมกับรถคู่ใจของผมนะครับ
ส่วนช่วงนี้ขออนุญาตจัดการที่เหลือทั้งหมดอีกหลายเมนูเนี่ยนะครับ
แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันต่อในสตูดิโอครับ
จากก็ใกล้นี้เอง
แล้วก็อาหารที่นี่นี่อร่อย อร่อยทุกเมนูอะเอาจริง ๆถูกต้อง แล้วเห็นบรรยากาศดีๆอะค่ะแบบร้านร้านแบบจัดสวยงามบรรยากาศธรรมชาติอย่างนี้น่าพาครอบครัวไปรับประทานอาหาร ถึงบอกไงวันอาทิตย์นะครับคุณผู้ชมครับใครที่ยังไม่รู้จะทำอะไรหรือว่าไม่รู้จะพาครอบครัวไปที่ไหนก็ไปที่ร้านนี้ได้นะครับ
อยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครใกล้ๆนี่เอง ใช่ค่ะคุณผู้ชมเอาละช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมจะพาคุณผู้ชมไปอิ่มน้ำสำราญกันต่อนะคะที่ตะกั่วป่าค่ะจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวลงเรือที่หน้าตามันเอ๊ะเหมือนราดหน้า
แต่มันก็ไม่ใช่เอ๊ะมันจะเป็นยังไง มันคืออะไรกันแน่
สักครู่เดียวนะคะกลับมาติดตามกันค่ะ